หน้าในบอยครับมาไปฉุดอดีตภรรยาจากที่ทำงานพัฒนาการกรุงเทพ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาภาพนี้ส่งมาข่มขู่ญาติด้วยคุณผู้ชม
ล่าสุดนี่นะรถเข้าไปพลิกคว่ำเสียหลักแล้วก็ไปขโมยรถของชาวบ้านด้วยกัน
เจ้าของรถเป็นตัวประกันเอาเจ้าของรถเขาไปปล่อยทิ้งที่ขอนแก่น
แล้วก็ขับรถหนีหายไปแต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพรถของในบอย
ที่ไปประสบเหตุตกอยู่ข้างทางนะฮะตอนนี้ยังล่าตัวอยู่
ยังไม่รู้ชะตากรรมของปอเลยว่าเป็นอย่างไร
นี่ผมตามแล้วเอาใจช่วยทุกวันเลยนะ อยากให้เธอปลอดภัยจริงคุณผู้ชมนะฮะ
คือรถเก่งคันนี้เขาไปขโมยมาจากโรงพยาบาล
เสียหลักตกอยู่ข้างทางสายเขื่อนกระเสียวอยู่ที่
อำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีนะฮะยางขวาก็แตกกัน
ทีนี้ซึ่งภาพต่างเนี่ยเขาบอกว่ามีภาพของกล้องหน้ารถ
ของผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในอ้วนพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์
คุณผู้ชมดูภาพนี้นะฮะคือเขาจอดแล้วก็เข้าไปถามในบอยกับปอ
ก็มีการออกมาจากรถแล้วก็เดินมาบนถนน
แล้วในบอยก็ถามในอ้วนว่ารู้จักผมไหมพี่ที่ออกข่าวเนี่ย
แล้วก็ถามว่าขอไปพักที่บ้านได้ไหมแต่ในอ้วนไม่ได้ตอบ
จากนั้นในบอยก็เดินจุงมือปอไปตามถนนครับ
ดีใจมากเลยที่เห็นภาพของนางสาวปอเนี่ย
ยังมีชีวิตอยู่นะฮะแต่จังหวะนั้นน่ะคือเดินหายไป
ก็ไม่ได้มีท่าทางจะข่มขู่หรือว่าอะไรใด
เนี่ยภาพนี้ชัดเจนปอยังอยู่แต่เห็นไหมว่าที่ตาเธอเหมือนมีรอยเขียวช้ำนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกไปว่าจริงแล้วเนี่ย
ในบอยฉุดปอไปตั้งแต่วันที่สิบห้าเอาปืนตบหน้าเธอ
ข่มขู่เธอลากตัวขึ้นไปหลบหนีไปนะฮะ
ซึ่งญาติก็ไปร้องทุกข์เอาไว้กับมูลนิธิปวีนานะฮะ

ตำรวจสืบสวนสอนอครองตันก็ติดตามเส้นทางนะฮะ
ที่หลบหนีไปตามภาพวงจรปิดเร่งติดตามในบอย
จนพบว่าเที่ยงคืนเสร็จของวันที่สิบเจ็ดนะฮะธันวาคม
บอยขับรถเข้าโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็ไปขโมยป้ายทะเบียนรถที่จอดอยู่ในโรงพยาบาลนี่
นี่งัดแงะไปเอาป้ายเขาออกมาแล้วหลังจากนั้นตีหนึ่งกว่าก็พา
ปอเนี่ยไปเปิดห้องที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะเธอให้ปอเนี่ยเป็นคนลง
มาเปิดห้องใช้บัตรประชาชนของปอเปิดแล้วก็วางมาจำ
ออกจากโรงแรมเอาหมอนและผ้าห่มของโรงแรมติดไปด้วย
การจับกลุ่มของตำรวจและฝ่ายปกครองตลอดทั้งคืนจนกระทั่งเช้าเมื่อวาน
ทั้งสองคนเดินโซซัดโซเซไปไปขอความช่วยเหลือจากนายชำนาญอายุสามสิบสองปี
ซึ่งกำลังตัดต้นไม้อยู่แล้วเขาคุกเข่ายกมือไหว้ขอร้องเถอะ
ช่วยพาผมหนีหน่อยนี่แบบนี้ไปขอให้นายชำนาญพาหนีครับ
แต่ไม่สำเร็จเพราะว่านายชำนาญปฏิเสธ
แล้วบอกว่าโอ๊ยผมจะตัดต้นไม้ให้เสร็จคงไปส่งไม่ได้
ไร่มันไปคุณผู้ชมอืมนายชำนาญเขาจำได้ครับ
ว่าคือนายคนนี้
ในบอยกับปอตามข่าวก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
นายชำนาญเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ
ต่อมาครับมีชาวบ้านในพื้นที่อีกคนชื่อว่านายกระหนกเขาเห็นในบอยกับปอเดินไป
เดินไปหานางละมัยกับนายวิมนะฮะเป็นแม่ยายกับลูกเขยกันกำลังเก็บมันอยู่กลางไร่
แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับคุกเข่าลง ขอความช่วยเหลือหน่อย นะฮะ
แต่ไม่นานในบอยไม่ได้แค่ขอความช่วยเหลือเขาเอาปืนจี้บังคับทั้งสองคน
ให้ขึ้นรถกระบะสีบรอนของทั้งสองคนทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าหนึ่งสองศูนย์เก้าสุพรรณบุรี
แล้วก็หลบหนีไปเลยครับนะฮะทีมข่าวเราได้ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลจากที่เราบอกคุณผู้ชมไป
พร้อมกับตัวในวิมกับนางละมัยเป็นแม่ยายกับลูกเขยกันไปเนี่ย
ไปทางอำเภอลานศักดิ์ของอุทัยแล้วก็เข้าถนนสายสี่สิบ
แล้วก็เลี้ยวขวาไปตามถนนสายสามสองแปดสองมุ่งหน้าไปแยกนิคม
กล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งจับภาพกระบะคันนั้นได้

นะฮะร้านนี้นี่ภาพนี้เห็นไหมไปแล้วฮะ
ซึ่งร้านนี้นะอยู่ห่างจากไร่ของนางละมัยประมาณสักแปดสิบห้ากิโล
ในรถคันนั้นยังมีตัวประกันอยู่สองคนนะครับ
ก็เลยไปถามพ่อค้าแม่ค้าขายของอยู่ริมทางแยกนิคม

เห็นกระบาดคันนี้ขับผ่านไปใช้ความเร็วสูงมาก
ทำให้จำได้เพราะว่าตอนมองเข้าไปเห็นคนขับกับผู้หญิงนั่งอยู่
แล้วก็มีตัวประกันนั่งอยู่ข้างหลังซึ่งมองไม่ทันว่าเป็นใคร
แต่ลักษณะของผู้หญิงในรถนั้นเนี่ยไม่ได้มีที่ทางว่าตกใจ
ไม่ได้มีท่าทางว่าตกใจหรือว่าต้องการจะขอความช่วยเหลือ
ยังหันมามองเธอด้วยซ้ำคือแวบเดียวนะมีการสบตากัน
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นการจี้ชิงตัวประกันกันมา
มารู้ตอนที่ตำรวจมานั่งกินข้าวแล้วก็คุยกัน

ก็เลยเข้าไปถามข้อมูลทำให้ทราบว่า
เป็นนายบอยที่พาอดีตภรรยาหลบหนีมา
แล้วก็จี้ชิงรถนางละมัยกับลูกเขยมา
ในกระบะคันนี้ทำให้ทราบข่าวนะฮะ
ทีนี้แยกนิคมนี้มันคือเส้นทางที่ในบอยขับรถ

แต่ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายเนี่ยลัดล้อไปออกกำแพงเพชรนะฮะ
คนร้ายเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นทางที่ไปทางกำแพงเพชร
แล้วก็พบว่ากล้องวงจรปิดอีกตัวเนี่ยสามารถจับกระบะคันนี้ได้
ไปอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่วงของจังหวัดนครสวรรค์ตอนบ่ายสองโมงยี่สิบ
ตำรวจเลยคาดว่าในบอยกำลังจะพาปอเนี่ยไปบ้านแม่ที่จังหวัดแพร่
จนกระทั่งช่วงดึกที่ผ่านมามีบรรยายงานว่า
คือนางละมัยกับนายวิมที่จังหวัดขอนแก่น

แล้วก็น่าจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
อันนี้เป็นสโขปที่ได้ข้อมูลมา

ที่ขอนแก่นเองเนี่ยมีบ้านแม่ของในบอยอีกหลังหนึ่งอยู่ด้วย

ซึ่งเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าในบอยน่าจะมีการโทรบอกเพื่อน
หรือคนรู้จักที่ขอนแก่นให้มารับตัวแล้วก็หลบหนีต่อไปอีกทอดหนึ่ง

แต่อย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่าเราเห็นภาพของปอแล้ว

ก็หวังว่าตำรวจจะเร่งล่าติดตามให้ได้

และทิศทางที่เขาไปตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่นเนี่ย

ช่วยกันนะฮะอยากให้เรื่องนี้จบแบบดี นะฮะ ครับ